มาดูที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
กิลานิชิโนกุญสือทีมชาติไทยก็ขอความร่วมมือจากทุกสโมสรนะครับ
อากิรานิชิโนหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยยืนยันจะเรียกแข้งช้างศึก
และจะลงอุ่นเครื่องหนึ่งนัดพบกับทีมรวมดาราต่างชาติไทยลีก
เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลงแข่งขันในฟุตบอลโลก
เก็บตัวครั้งก่อนเนี่ยมีนักเตะหลายลายที่พลาดเข้าการร่วมฝึกซ้อมนะครับ
อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ทีมชาติไทยจะได้รวมตัวกันก่อน
ลุยศึกคัดฟุตบอลโลกในเดือนมีนาคมปีหน้า
จึงต้องขอความร่วมมือทุกฝ่ายนะครับ
ในการปล่อยตัวผู้เล่นมาร่วมเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกับทีมนะครับ
วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้
และจะอุ่นเครื่องหนึ่งนัดพบกับทีมรวมดาราต่างชาติไทยลีก
ราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน
ก่อนที่จะมีศึกสำคัญทั้งคัดฟุตบอลโลก

ที่มีผู้บริหารสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกไทยลีก
ประกาศวางมือการทำทีมหลังจากจบรูปการนี้

ยืนยันว่าจะไม่ถอดใจทำทีมอย่างแน่นอนนะครับ
ผลงานของทีมจะไร้ความสำเร็จในหลายปี
แล้วก็ปีนี้นะครับทีมอาจจะชวดแชมป์
แต่ก็ยังยืนยันนะครับจะสู้ต่อ
เพราะปัจจุบันเนี่ยทีมสามารถสร้างผู้เล่นที่

ซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับ